คือวันที่แปดนี้จะเปิดฉากแล้ว
แต่ว่าวันนี้มันดันมีเรื่องมีราว

คือมีรูปหลุดออกมาจากในโลกโซเชียลนะคะว่า

มีการรื้อเอาย่าเทียม
ที่ปูเอาไว้บริเวณลู่วิ่งออก

เกือบจะโยงบอกว่าทางสมุนกรีธา

แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายก็ออกมา
ชี้แจงแล้วก็ไม่ได้มีดราม่าอะไร

ก็คืออย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วก็นี่ดราม่า
ก็เป็นโลกโซเชียลแชร์ภาพ

ศูนย์รังสิตซึ่งกำลังปรับปรุง

วันที่ แปดถึงยี่สิบหก มกราคมนี้

ถูกปูไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม

ในเชิงที่มีนักกรีธาเข้าไปใช้สนาม

เรื่องนี้นะครับพลตำรวจตรีสุภาวนัทอริยมงคล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีธาทีมชาติไทยยอมรับว่า
มีนักกรีธาของสมาคมเข้าไปซ้อมจริงแต่ก็เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับ
เพราะทางสมาคมได้ปล่อยให้นักกีฬาส่วนใหญ่กลับบ้านในช่วงปีใหม่
ทางสมาคมก็ได้ใช้สนามแห่งนี้ซ้อมเป็นประจำอยู่แล้ว
ส่วนประเด็นที่ว่ามีการรื้อพรมย่าเทียมออกหรือไม่นั้นนะครับ

ก็ยอมรับว่าได้มีการยกญาติเทียมตรงบริเวณลู่วิ่งออกจริง
แต่ก็มีนักกรีธาของทางมหาวิทยาลัยเข้าไปซ้อมวิ่งด้วย
เนื่องจากทางมหาวิทยาลัยนะครับได้มีการประสาน
สนามวันที่ สี่ มกราคมเป็นต้นไป
ขณะที่ยังมีรถตัดย่าวิ่งเข้าออก
เพื่อเข้าไปปรับปรุงสนามทางฝั่งทิศเหนือ
แล้วก็ได้ยกญาติเทียมบริเวณนั้นออกไปด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องราวของบทลงโทษต่อนักกีฬาที่ทำเรื่องนี้
แฝดเล็กก็บอกว่าจะไม่มีการลงโทษใดกับนักกีฬา
เพราะว่าไม่ทราบว่าจะต้องออกบทลงโทษไปด้วยเหตุผลอะไร
เนื่องจากอยากจะชี้แจงกับสังคมด้วยนะคะว่า
สมาคมกีฬาสมาคมกรีธาใช้สนามแห่งนี้เป็นประจำ
แล้วก็ได้รับเพียงการประสานจากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ว่าให้งดใช้สนามตั้งแต่วันที่สี่มกราคมเป็นต้นไปเพียงเท่านั้นเอง
แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสมาคมฟุตบอลกับสมาคมกรีฑาก็คงยังคงดำเนินไปได้ด้วยดี

มุ่งสมาธิในการรอเป็นเจ้าภาพที่ดีดีกว่านะครับ
ขณะที่คุณพาทิตสุภพงศ์นะครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
ได้เข้าไปแก้ไขปัญหาในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทางสมาคมต้องเร่งดำเนินการแก้ไข
เพื่อให้ส่งมอบสนามทันตามกำหนดนะครับ

เพราะว่าอยากโฟกัสไปที่อนาคตของการแก้ปัญหานี้มากกว่า
มั่นใจว่าจะไม่กระทบต่อการจัดการแข่งขันนะครับ
การสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ว่าทั้งสี่สนามที่จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
ไม่ว่าจะเป็นสนามราชมังคลากีฬาสถาน
สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
สนามช้างอารีน่าแล้วก็สนามตินสุรานนท์นะคะ
ได้ทำการปรับปรุงตามที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
กำหนดเอาไว้นะคะและก็จะส่งมอบทั้งสี่สนาม
ส่วนกรณีเรื่องที่มีกลุ่มนักกรีธาที่เช่าสนามกีฬา
ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเข้าไปรื้อย่าเทียม
ที่ปลูทับบริเวณลู่วิ่งของรอบสนามฟุตบอลออก
ล่าสุดก็มีทีมงานเข้าไปตัดไปติดตั้งให้ปูย่าเทียมใหม่
จนตอนนี้ก็กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วด้วย